ก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของบ้านเรานะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนแฟนบอลชาวไทยเข้ามาร่วมเชียร์ให้ทีมชาติไทยนั้น

อย่างที่ทราบกันนะครับว่าทีมที่มาในครั้งนี้เนี่ย
จากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยนะครับที่ชอบในกีฬาฟุตบอลมาช่วยกันเชียร์
มาช่วยกันชมนะครับ ผลงานของทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป